เอาล่ะจากเรื่องของคำชโนธนะคะเราไปดูอีกที่หนึ่งที่เรียกว่าคุณผู้ชมจะต้องชื่นชอบเหมือนกัน
เพราะว่างานนี้เขามีถึงห้าชอเลยคุณผู้ชม
ชออะไรบ้างชอแรกไปเลยที่ชอชนบุรีจ้า
ไปที่ช่อชนบุรีกันนะจ๊ะ ไปดูค่ะไปดูงานนี้เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่มากเลย ครับ
นั่นก็คืองานเทศกาลห้าชอนี่ช่อแรกอยากให้ดูก่อนคือช่อชมนี่แหละ
ชมการแสดงของน้องหนูนะโอ้โหสวยงามสนุกสนานกันมากเลยทีเดียวนะคะ
นั่นก็คืองานเชิญชวนชิมช็อปและเช็คอินสินค้าภูมิปัญญาชาวบางเสร่ค่ะ
งานนี้ก็จัดขึ้นโดยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่ตะมนต์บางเสร่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเขาจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและธุรกิจการท่องเที่ยว
รวมไปถึงสืบทอดประเพณีศิลปะวัฒนธรรมให้ดำรงคงอยู่
เพราะสิ่งต่างเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของชุมชนนะคะ
ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีการนำผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าพื้นบ้านของชาวบางเสร่และพื้นที่ใกล้เคียงมาจำหน่าย
รวมไปถึงนะคะพวกของกินต่างมากมายด้วย
เป็นการเสริมยอดขายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน
และแน่นอนล่ะค่ะงานนี้โอ้โหทั้งนักท่องเที่ยวทั้งประชาชนคนในพื้นที่คนใกล้เคียงคนต่างจังหวัด
ให้ความสนใจมากเลยทีเดียว แต่ถ้าพูดถึงบางเสร่จังหวัดชลบุรีแล้วต้องพูดถึงสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวบางเสร่ ครับ

แห่นาคก่อนแล้วก็พัฒนามาเป็นหางเครื่อง